ทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะเช้านี้อยู่กับเราสองคน
แล้วก็พี่สาวของฉันวันนี้หลุดมาจากชนเผ่าอะไรดีคะ วากันดาค่ะ
ฉันจะมาสู้เพื่อเสือดำไม่ใช่นะคะดิฉันมานำเสนอข่าวบันเทิงเนี่ยแหละค่ะ
รสแซ่บแบบนี้นะคะทักทายกันผ่านหน้าจอได้ค่ะผ่านทางไลน์นะคะไทยรัฐค่ะ
สองสาวสวยมากค่ะยังไม่มีแฟนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะก่อนจะไปหาเสือดำ
ฉันพาไปหาแฟนพี่แจ๊คก่อนแล้วกัน ใช่ดิฉันยืนยันตั้งแต่ดิฉันทำงานในวงการค่ะ
ว่าหมากปรินคือแฟนของดิฉันค่ะฉันชื่นชอบเขาในความขาวผ่อง
และยามใดที่เขาถอดเสื้อมาเพลานั้นดิฉันก็เคลิบเคลิ้ม คุณแอบอ้างแบบนี้ระวังคนข้างกาย
กันนะคะว่าคิมเบอรี่ด้วยความสวยดูสิคะ
ภาพนี้ช็อตบาดใจมากล่าสุด
เมื่อวานค่ะวันที่ สิบเก้า มีนาคม

วันคล้ายวันเกิดของหมากปรินค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าคนที่จะไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้เลย
ก็คือสาวสวยข้างกายของเขาอย่างคิมเบอร์รี่นะคะ
อวยพรแบบไม่ใช่พี่แจ๊ค

เขาบอกว่าแหมอวยคราวนี้ทั้งทีนะคุณโซ
กับที่ฝ่ายชายเนี่ยง้อจนกลับมาสวีทเหมือนเดิม
ไอจีคิมเมื่อวานนี้เขาบอกว่าอ่านไปอ่านมาตรวจเบาหวานก็ดีนะ
นี่ค่ะก็เป็นภาพที่เขาไปเที่ยวด้วยกันต่างประเทศนะคะ

ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่ายังไงบ้างคะเชอรี่
ถ้ามีสิ่งหนึ่งในชีวิตฉันที่จะให้คุณได้
ฉันอยากจะให้คุณมองเห็นตัวเองผ่านสายตาของฉัน
และคุณจะได้รู้ว่าคุณพิเศษสำหรับฉันแค่ไหน If you want.
Happy Birthday แล้วก็ตามด้วยอีโมติคอนรูปหัวใจค่ะ

แฟนคลับเอ็มเคเห็นแบบนี้แล้วเป็นไงคุณฟินลืมไหมล่ะ
ฟินหนักมากคุณผู้ชมเพราะว่าถือเป็นการประกาศรักยิ่งกว่างานแต่งอีกคุณผู้ชม
ซึ่งนะคะวันนี้ค่ะก็จะมีงานอีเวนต์ที่เราจะไปเจอคิมเบอรี่

ฉันก็ต้องไม่คุยนะคะว่าเมื่อวานเธอทำอะไรให้กันหรือเปล่า

พูดเล่นบ้าเหรอก็ถามปกตินี่แหละค่ะ
คิมเบอร์รี่กับแจ๊กกะรีนไม่รู้จะเลือกใครเลยนะคะ